ใครที่รอความหวังอยู่นะคะว่าเมื่อไหร่ผลรางวัลสลากินแบ่งรัฐบาลจะออกสักที
จะเลื่อนหรือเปล่างวดวันที่หนึ่งเมษายนที่บอกว่าจะไปออกในวันที่สิบหกพฤษภา
ยืนยันแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่เลื่อนแล้วนะคะ เรื่องนี้เปิดเผยโดยโฆษกบอร์ดสลากท่านนี้ค่ะ
คุณธนวัฒน์พลวิชัยนะคะบอกว่าบอร์ดสลากมีการประชุมกันและยืนยันตามเดิมเลย
ก็คือจะมีการออกผลรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดวันที่หนึ่งเมษายน
จะมีการออกในวันที่ สิบหก พฤษภาคมนี้อย่างแน่นอน
ทุกอย่างจะต้องมีการตรวจสอบมีการคัดกรองเรื่องของการป้องกันการแพร่ระบาดโรคโควิด สิบเก้า อย่างแน่นหนาแล้วก็รัดกุม
ส่วนการจำหน่ายสลากินแบ่งรัฐบาลตามปกติเนี่ยจะเริ่มตั้งแต่งวดวันที่หนึ่งมิถุนายนเป็นต้นไปนะคะ
และจะมีการเปิดระบบการซื้อขายจองล่วงหน้าตามปกติด้วย
ที่สำคัญแนะนำนะคะให้ผู้ขายสลากวางแผนการรับสลากไปจำหน่ายให้ดี
เนื่องจากสถานการณ์ทางเศรษฐกิจและพิษโรคโควิด สิบเก้า ที่กำลังระบาดเนี่ย
กำลังซื้อของประชาชนจะยังไม่ปกติเพื่อหลีกเลี่ยงการขายสลากไม่หมด
คือบางคนรับไปไงคิดว่าประชาชนจะซื้อเยอะ
แล้วรับไปตุนไว้สุดท้ายขายไม่หมดก็อาจจะเป็นเรื่องของภาระที่ต้องรับไปนะคะ
วางแผนกันดีค่ะไม่เลื่อนแล้วนะ
ไม่เลื่อนแล้ว สิบหก พฤษภาคมนี้ค่ะ
หลังจากที่ออกมาบอกว่า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่เลื่อนเนี่ยนะคะ
การออกรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลในวันที่ สิบหก พฤษภาคม
ผู้ค้าสลากตอนนี้ตื่นตัวมากเลยโดยเฉพาะพื้นที่จังหวัดเลย
แต่พื้นที่จังหวัดเลยเองก็ยังเป็นจุดรวมคนค้าสลากที่เดินทางมาจากต่างจังหวัด
และตอนนี้มาตรการนะคะใครที่เดินทางข้ามจังหวัดปุ๊บต้องกักตัวสิบสี่วัน
คนที่เป็นผู้ค้าในพื้นที่จังหวัดเลยก็บอกว่า
ผมเนี่ยเดินทางมาจากต่างจังหวัดมาอยู่ที่จังหวัดเลย
แล้วก็กักตัวละสิบสี่วันแต่ทีนี้พอจะได้ออกไปขายแล้วมันต้องข้ามจังหวัดไปอีกอะ
ขอหนังสือรับรองจากทางจังหวัดได้ไหม
ว่าถ้าข้ามจังหวัดไปขายแล้วไม่ต้องกักตัวสิบสี่วันอีก
ที่บริเวณหน้าสารกลางจังหวัดเลยนะคะกลุ่มผู้ค้าสลากกินแบ่งรัฐบาลรายย่อย
อำเภอปากชมและจากอำเภอเมืองนี่แหละสามสิบคนค่ะ
มาร้องเรียนต่อผู้ว่าราชการจังหวัดนะคะนายชัยวัฒน์ชื่นโกสุม
ขอให้ผู้ว่าออกไปรับรองการกักตัวครบ สิบสี่ วัน
ตามที่รัฐบาลกำหนดให้กับกลุ่มผู้ค้าหน่อย
เพราะถ้ามันได้ขายจริงบางทีก็ต้องเดินทางออกนอกจังหวัดไปขายจังหวัดข้างเคียงเนี่ยนะคะ
พร้อมกันนี้ยื่นข้อเสนอสองข้อ
ข้อแรกค่ะขอให้ทางผู้ว่าอย่างที่บอกไปเนี่ยนะคะ
หนังสือรับรองการกักตัว สิบสี่ วัน ปลดล็อกให้ข้ามจังหวัดได้ไปขายได้แบบเดิม
หากข้อเรียกร้องตามข้อที่หนึ่งไม่เป็นผลขอให้ทางจังหวัดหรือภาครัฐรับซื้อคืนสลากในราคาเดิมที่กองสลากกำหนด
หรือมีการเปิดพื้นที่ชั่วคราวที่หน้าสารกลางเองนั่นแหละตั้งแผงขายลอตเตอรี่ได้ไหม
เนื่องจากปัจจุบันผู้ค้าไม่สามารถเดินทางขายที่ไหนต่อที่ไหนเนี่ยนะคะได้อย่างอิสระ
ด้านผู้ว่าบอกว่าในการแก้ไขปัญหาเบื้องต้น
ก็จะมอบหมายให้สาธารณสุขอำเภอ
หรือโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล
ทำแบบประเมินตามมาตรฐานจากกรมควบคุมโรค
ก่อนที่จะออกใบรับรองการกักตัว สิบสี่ วัน
ให้แก่ผู้ค้าสลากเพื่อเดินทางออกนอกจังหวัดไปขายได้
โดยจะได้ประสานผ่านทางในแพทย์สาธารณสุขเลยค่ะ
ให้เตรียมแบบประเมินของกรมควบคุมโรคเร่งด่วน

กลับไปเตรียมเอกสารหลักฐานของตัวเองให้มันพร้อมเลย
ตามที่ในแพทย์สาธารณสุขได้แจ้งไว้
และเดินทางไปขอใบรับรองได้ที่
เอาใกล้บ้านเลยสถานีอนามัยและโรงพยาบาล
ส่งเสริมสุขภาพตำบลใกล้บ้านค่ะ